พ่อแท้โดนลูกชายเอาเง่าไม้

นี่เขาเรียกว่าเงาไม้หรือรากไม้นั่นแหละ
เรามักจะเห็นเวลาวางประดับตกแต่งใช่ไหม

นี่คืออาวุธที่ลูกชายเนี่ยใช้ฟาดพ่อครับ

พ่อเนี่ยเลือดอาบหน้าเลยแล้วกระโหลกยุบ

พอโดนพี่สาวด่ามีอาการแปลกฮะ

นี่คือสิ่งที่ลูกชายทำกับพ่อแท้

ตำรวจธวัฒน์บุรีครับรับแจ้งว่า
มีคนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บก็รีบไปตรวจสอบ
เดี๋ยวดูคนเจ็บนะคุณขวัญคุณผู้ชม

เป็นพ่อของผู้ชายคนเมื่อกี้นี้ครับ

บาดแผลโดนเง่าไม้

เอามาฟาดท้ายทอยแล้วกะโหลกยุบเลย

และไปเจอบ้องกัญชา

แล้วมีขวดเหล้าขาวอีกสามขวด
เหล่านี้มันเชื่อมโยงกับพฤติกรรม
ที่ลูกชายมาทำกับพ่อหมดเลยนะฮะ

อายุ สี่สิบเก้า ชื่อว่านายธีรวัตร

แล้วก็สูบกัญชา แล้ว
แล้วก็มีอาการแปลกแล้วมาทำร้ายพ่อ

เขายังคงนั่งเดี๋ยวยิ้มบ้าง
โดนพี่สาวต่อว่าโดนเอ็ดเข้าไป

แล้วก็ด่าตัวเองร้องไห้โหยหวน

เป็นคนที่ไปเจอคนเจ็บคนแรกเลยเจอคุณตานอนเจ็บเลือดอาบอยู่เนี่ย
เขาก็บอกว่าคือก่อนที่จะไปเห็นคุณตานอนเจ็บสลบอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เด็กที่เขาไปเตะบอลในสนามโรงเรียน
ซึ่งอยู่ติดกันกับบ้านของคุณตาเลยเนี่ยนะฮะ
วิ่งมาบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุณตาเขาเลือดเต็มเลยนะ
สลบอยู่หน้าบ้านก็เลยรีบไปดูครับ
เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันโอ้โหภาพหนึ่งคือเห็นคุณตาสลบเลือดอาบ
อีกภาพหนึ่งก็คือไอ้เง่าไม้ที่เป็นเหมือนรากไม้ใหญ่แข็งนั่นนะฮะ

สงสัยต้องมีใครเอาไอ้เนี่ยมาฟาดคุณตาแน่นอน
และตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ
คนที่ทำก็คือลูกของคุณตาซึ่งเป็นลูกแท้ด้วยฮะ

พยายามสิฆ่าหลายเที่ยเลยครับ มันอาฆาตมาหลายเที่ยแล้ว อืมได้ยินข่าวว่าเพิ่งพ้นคุกในคดีอิหยัง เคยก่อเหตุยิงปืนยิงปืนไปนี่ไหมครับ ยิงปืนใส่โรงเรียน ใส่โรงเรียน พ้นมาประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยครับ อืม พ้นมาโดนแล้วไป อืม ย้านบ่ในฐานะเป็นชาวบ้านหรือ ว่าเป็น ผม ย่านย่านเกิดกับ
พ่อนี่แหละครับเพราะว่ามันบ่คือกันกับพ่อจังซี่ลูกกับเมียแม่กับเมียหนีอยู่บ่ได้ อยู่นำบ่ได้เพราะว่ามันทำลาย
ร่างกาย ร้อยตรีถาวรสุโนภักดิ์ครับ พ่อผู้ใหญ่สิวังเด้อ

เนี่ยครับผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ ค่ะ

ก็เป็นลูกของคุณตาเหมือนกันนะฮะ
ยืนยันว่าน้องเนี่ยมีอาการทางจิต

แต่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง

นอกจากนั้นเคยต้องโทษ

พ้นโทษจากการสูบกัญชาและเหล้าขาว
พอกลับออกมาเอ้าหวนกลับไปอีกอะ

ปมเหตุที่ใช้เง่าไม้หรือว่ารากไม้ท่อนเบ้อเร่อ
ตีพ่อเนี่ยก็คาดว่า สงสัยคงอาจจะมีอาการหลายอย่างหรือเปล่ามันอาจจะประดังประเดผสมผสานกันก็ยังไม่มั่นใจว่าปมเหตุทั้ง
หมดที่แท้จริงเกิดจากอะไรเดี๋ยวให้ตำรวจคุมตัวไปตรวจสอบก่อนนะฮะ

แล้วก็รับไม่ได้ที่น้องมาทำกับพ่อแบบนี้

อย่างไรก็ตามก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแหละครับ